สรุปแล้วกูบ่ได้ไปแม่นบ่

ปาดหลังมอเตอร์ไซค์แม่ง คือกูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่อง
อย่างนี้เหรอนะมอเตอร์ไซค์มัน แสดงว่าผัวเมีย
เนี่ย โอ้ยผัวเมีย ไปไป ไปไปไกลๆทาง โอ้ ก็ ไม่รู้ แต่ถ้ารถพ่วงมันขึ้นได้กูว่ามันเหยียบอะ
จอดเมียเว้ยเมียให้จอดว่ะ เออเอามอไซค์บอกให้จอดเว้ย
เจอของจริง มึงยาบอแบบเนี้ย กูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับพวกนี้เหรอ

เออเอาจอดจอด
จะจอดก็ไม่จอด เหยียบจริงวะเนี่ย
อย่ามาเหยียบต่อหน้ากูนะเว้ยไม่กล้าไปวะไปแล้ว โอ้ย เออ มันก็บ่กล้าไปไง กูก็บ่กล้าไปไอ้ เหี้ย

ชั่วโมง
ดีดีดีดี
ดีดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี

ดีดีดี
It's
ดีดี
ดีดี
ดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดี

ดีดี